การประกาศผลรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบเอ็ด ก็ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ในปีนี้มีความพิเศษแล้วก็มีรางวัลอะไรบ้าง

ได้ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในงานประกาศผลรางวัลที่เดายากที่สุด
โดยรางวัลใหญ่ที่ทุกคนตั้งตารออย่างภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
ภาพยนตร์ที่แสดงให้เห็นมิตรภาพระหว่างนักเปียโนชายผิวสีและคนขับรถ
รวมไปถึงประเด็นการเหยียดสีผิวของสหรัฐในปี
นำแสดงโดยวิกโก มอร์เทนเซน กำกับโดยพีเตอร์ เฟเรลลี่
คว้ารางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมไปครองอีกด้วย
อีกสองรางวัลสำคัญอย่างนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม
ก็ได้ตกเป็นของโอลิเวีย คอลแมน
ในขณะที่รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมตกเป็นของเรมีมาลิก
ในขณะที่อัลฟอนโซ กัวรอน ผู้กำกับโรม่า
ภาพยนตร์ตัวเต็งในปีนี้ได้คว้ารางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมไปครอง
ส่วนโชว์ที่ได้รับเสียงตอบรับดีเกินคาด
ที่นอกจากโชว์ดังกล่าวจะตราตึงใจผู้ชมแล้ว
ยังสามารถคว้ารางวัลเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมไปครอง
อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นที่จับตามองในทุกๆปี
คือแฟชั่นการเดินพรมแดงของเหล่าซูเปอร์สตาร์
โดยในปีนี้เทรนด์การแต่งหน้าโทนสีสดใสได้กลับมาอีกครั้ง
พร้อมกับเซเลปชื่อดังที่ใส่ชุดสีชมพูเข้าร่วมงาน
ที่มาในชุดกระโปรงยาวด้านบนเป็นสูททักซิโด
ก็สามารถเรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อย
ถึงแม้งานประกาศรางวัลในปีนี้จะเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีของออสการ์
ที่ไม่มีพิธีกรดำเนินงานหรือโฮสต์
แต่กลับได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากผู้ชม
และไม่ได้มีประเด็นสังคมมาดึงความสนใจอย่างปีก่อนๆ
โดยส่วนใหญ่แสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า
โชว์ในปีนี้มีสีสันมากยิ่งขึ้น ณัฐชากิตโมก ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน